อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในโรงเรียน
ครูบุรีรำคนหนึ่งนะคะออกมาตั้งข้อสังเกตว่า
ครูการเงินกับพอโรงเรียนมีการบริหารเงินอาหารกลางวันไม่โปร่งใสหรือเปล่า
ก็มีการปะทะคารมเดือดเลยนะคะ
แต่ล่าสุดผู้อำนวยการเขตการศึกษาปฐมศึกษาเขตหนึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้ว
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปปะทะคารมเดือดกันหน่อย

ครูคนที่ออกมาร้องเรียนถึงขั้นร้องไห้แล้วก็บอกว่าถูกกดดันเลยนะคะ

เลี้ยงครอบครัวอ้าวก็เป็นประเด็นสิคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ พอที่ฉันเซ็นเสร็จเนี่ยนะ แล้วก็บอกอะฉันให้เธอแค่นี้ อะทำไมให้แค่นี้ เออนอกนั้นฉันจะเอาไปจ่ายงวดรถดิฉันก็บอกว่าอ้าวนี่จะจ่ายได้ไงล่ะ
อันนี้มันเงินโครงการอาหารกลางวันเอาเธอพูดอย่างนี้ยังไงอะ
แค่นั้น แค่นั้นเอง เออก็คุณพูดอย่างนี้นะพูดตรงนี้นี่นี่พูดตรงนี้นี่
อันนี้ก็มีน้องคือคือถ้าเขาแบบว่าถ้าคนเรามันมีจัญญาบันมันมีความซื่อสัตว์สุจริตในตัวเองเนี่ย
ต้องไม่ปฏิเสธคำพูดของตัวเองต้องมีสัจจะค่ะ
หลังจากฟังเสียงผู้ร้องเรียนแล้วเราไปถามครูที่รับผิดชอบเรื่องการเงินของโรงเรียน
ก็คือครูโสพีนะคะออกมายืนยันบอกว่าได้เบิกจ่ายงบอาหารกลางวันอย่างถูกต้อง
มีเอกสารหลักฐานชัดเจนแล้วก็พร้อมให้ตรวจสอบทั้งปัจจุบันตรวจสอบทั้งย้อนหลังด้วย
คืองบอาหารกลางวันของโรงเรียนได้จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
เด็กนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้มี ห้าสิบสอง คน ก็ตีไปหัวละ ยี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบบาท
รวมเดือนหนึ่งก็จะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
ครูการเงินบอกว่าฉันก็มีหลักฐานนะสามารถที่จะให้เธอนั้นตรวจสอบได้นะฮะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องจะมาตรวจสอบก็ยืนยันว่าตรวจสอบได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยังยืนยันอีกว่าไม่เคยหักเงินค่าอาหารกลางวันไปจ่ายค่างวดรถ
จ่ายค่าเลี้ยงดูครอบครัวตามที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะ
เป็นความเข้าใจผิดกันนะคะคือการไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเอาเงินอาหารกลางวันไปทำอะไร
ก็อาหารกลางวันก็บอกแล้วว่าอาหารกลางวันก็ต้องใช้อาหารกลางวัน
จะไปเสียค่างวดรถได้ยังไงมันไม่เกี่ยวกับอาหารกลางวัน

งวดรถเราก็มีหน้าที่เสียงวดรถจะไปเอาเงินอาหารวันไปเสียงวดรถได้ยังไงครับ
เงินหลวงแล้วก็การทำบัญชีในโรงเรียนโรงเรียนนี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาหารไอ้เจ้าชื่อกันจะมาตรวจดู
เรื่องนี้ก็ต้องถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรำเขตหนึ่งค่ะ
นายพิพัฒน์พุ่มยี่สุนเดินทางไปที่โรงเรียนนี้เลย
ไปสอบถามข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็บอกว่า
เรื่องนี้จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนตามขั้นตอน
แล้วก็จะมีการตรวจสอบระบบบัญชีเบิกจ่าย
รายการจัดซื้ออาหารกลางวันทั้งปัจจุบัน
แล้วก็ย้อนหลังด้วยว่าผิดปกติจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะในส่วนเรื่องของคุณภาพและปริมาณอาหาร

ท่านก็บอกว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควร
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากผลการตรวจสอบเพราะว่ามีการกระทำตามที่ร้องเรียนจริง
ก็ต้องดำเนินการกันไปตามกระบวนการตามขั้นตอนด้วย
เรื่องนี้มันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็น
เพราะว่าครูแอดออกมาแฉอีกเรื่อง
ออกมาแฉว่านอกจากเรื่องเงินอาหารกลางวันของเด็กแล้ว
ยังมีการเรียกเก็บเงิน
คุณครูไปเรียกเก็บเงินจากนักเรียนชั้นป๕และป
หกหากทำการบ้านผิดคิดข้อละสองบาท
มีเด็กนักเรียนต้องเอาเงินฝากจากครูเนี่ย
มาจ่ายแล้วคนละ สิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แอดที่ออกมาดำเนินการเรื่องนี้

ก็เลยอยากจะพิทักษ์ความยุติธรรมอะไรต่าง

แอดบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกัน

มันเป็นข้อตกลงของครูห้องนั้นกับเด็กนักเรียนหรือเปล่า

แต่ครูแอดบอกจะไปเก็บตังค์เด็กทำไม
และตังค์ที่เก็บไปเอาไปไหน